วันนี้เป็นวันของภาคใต้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าข่าวต่อไปนะเป็นกะปิทอดสมุนไพรฮะ
เข้าไปเป็นของดีภาคใต้เหมือนกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมไปดูบอกว่า
อร่อยเหาะทีเดียวนะของที่นี่เป็นเมนูกะปิทอดสมุนไพรแบบนี้ฮะ
เขาเรียกเคย อะเคยนี่แหละ ชื่อยี่ห้อ เคยอีฝ้ายทอด
เคยก็คือกะปิ ใช่ไหม ค่ะ เคยอีฝ้ายทอด เออ ใช่ใช่ นะฮะ เจ้าของชื่อฝ้ายเหรอ
เออ นะครับ อ้าว เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ เออ หรือ หรืออีฝ้ายเคยไปทอดเออยังไงเออ ไม่รู้
นี่คือของดีที่เขาวิเศษวังวิเศษจังหวัดตรัง โดยมีนางสาวฤดีมากเพชรศรีหรือน้องฝ้ายนี่แหละ
เป็นเจ้าของไอเดียคิดค้นทำกะปิทอดสมุนไพรขึ้นมา
เธอบอกว่ากะปิทอดเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคใต้แล้วก็หากินยาก
เมนูนี้เป็นที่นิยมของชาวพัทธลุงนะฮะเธอจึงนำมาคิดค้นปรับปรุงสูตรให้เป็นของเธอเอง
ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งจนเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วก็นำมาขายออนไลน์
ปรากฏว่าลูกค้าสนใจซื้อเป็นจำนวนมากเลยครับออเดอร์พุ่งพลวดพลวดพลวดนะฮะ
แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศ
คุณผู้ชมครับกะปิทอดสมุนไพรนะครับแบรนด์เคยอีไฟทอดเนี่ยนะฮะ
มาดูวิธีการทำให้น้ำลายไหลกันก่อน
เทียมตะไคร้พริกสดชั่งน้ำหนักตามสูตรให้ลงตัว
แล้วก็ปั่นให้ละเอียดครับนะฮะแล้วก็เอามาเทใส่หม้อคลุกเคล้า
เคล้ากับกะปิกุ้ง แล้วก็เอาเครื่องเทศเนี่ยลงไปผัดเคี่ยวในกระทะนะครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้ยากที่สุดเพราะอะไร
เพราะว่าตอนผัดกะปินี่ต้องมีความชำนาญนี่ตอนเขาเคล้านี่นี่ตอนนี้เราเริ่มยากแล้ว
เพราะว่าตอนผัดมันต้องผัดอยู่ตลอดเวลาครับนะฮะ
ถ้าปล่อยให้นิ่งอยู่ในกระทะนะมันจะไหม้มันจะขมนะฮะ
ต้องใช้เวลาผัดอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อยแขนไหมล่ะ
ถ้าทำเองขั้นตอนสุดท้ายครับก็เอาใบมะกรูดกระเทียมเจียวใส่ลงไป
สมุนไพรทั้งนั้นนะครับแล้วเอามาพักให้เย็น
แล้วใส่บรรจุถุงละห้าสิบกรัม โดยไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ขายราคาสามสิบห้าบาทถ้าสามถุงก็ร้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับ
รสชาติของกะปิทอดสมุนไพรนะครับมันจะกรอบ มันเค็มเผ็ดร้อน
ใครชอบกินเผ็ดกินเล่นก็ได้ใครกินเผ็ดไม่ค่อยไหว
กินกับข้าวสวยร้อนก็เพิ่มความอร่อย
ก๊อฟกินไหมสตอผัดกุ้งอะ

ไม่ค่อยได้อ่านี่นะฮะแต่ถ้าใครชอบสตอผัดกุ้งนะเอาเอาไอ้เนี่ย
กะปิทอดสมุนไพรเนี่ยผัดลงไปก็ได้อร่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็
กะปิทอดสมุนไพรนี้เก็บในอุณหภูมิปกติได้สองอาทิตย์นะใคร
อยากชิมหรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทักไปที่น้องไฟล์
ภาพเอาไว้ก่อนก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ก็มีลองโทรไปคุยดู
เผื่อเป็นอาชีพเสริมได้ครับ แต่กะปินี่ของโปรดเลยอะนะ นี่มันทำอะไรทุกวันเลยเนี่ย เคยอีฝ้ายทอด เคย
เออก็เท่นะ อยากชิมอะ อยากชิมอยากชิม อยากชิมใช่ไหมคุณฝ้ายฟังอยู่หรือเปล่า